เหมือนกันเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะมาบุกบ้าน
คู่กรณีแล้วรัวยิงเป็นสิบนัดเลยคุณ
กระสุนฝังคู่กรณีไปหกนัดจนเสียชีวิต
นี่ขนาดบ้านหลังที่เกิดเหตุนะอยู่ใกล้กับแฟลต์ตำรวจ

เกิดขึ้นมากลางดึกที่ผ่านมานะคะบ้านหลังนี้บ้านไม้สองชั้นอยู่ในซอย
ร่วมใจพัฒนาถนนกำแพงเพชรหกอยู่แถวหลักสี่
ตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงห้องนอนชั้นล่างเจอศพผู้เสียชีวิต
คือนายทศพรพ่วงเรืออายุยี่สิบหกปี
เป็นพนักงานทำความสะอาดของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เนี่ยลักษณะคือเสียชีวิตอยู่บนฟูกที่นอนน่ะนะคะ
สภาพศพคือไม่ได้ใส่เสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
แล้วก็ถูกยิงทั้งหมดหกนัด
มีที่แก้มซ้ายด้านหลังศีรษะ
อกซ้ายไหล่ซ้ายสีข้างลำตัวขวาต้นขาซ้ายนะคะ
แล้วก็มีบาดแผลด้านหน้าสามแผลด้านหลังอีกสองแผล
ข้างเตียงเนี่ยเจอเป็นหม้อต้มน้ำใบกระท่อมอยู่
แล้วก็เจอหัวกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุแปดหัว
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเกลื่อนห้อง
นับดูได้สิบปลอกนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ตำรวจสนทุ่งสองห้อง
ก็ต้องสอบสวนพ่อแม่ของนายทศพรผู้ตาย
พ่อกับแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้นะ
ตอนที่พ่อกับแม่นอนอยู่ที่ห้องนอนชั้นสอง
ได้ยินเป็นเสียงรัวปืนแบบปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหลายนัดนะคะ
ลงมาดูนะพ่อกับแม่ช็อกเลยตกใจ
ลูกชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
หกนัด หกนัด

พ่อคนยิงเป็นใคร เป็นเพื่อนลูกชายเลยปะ
คืออะไรมั้งครับ เขามีปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับพ่อ
เรื่องนี้ไม่รู้ครับผมไม่ทราบแต่คือพ่ออยู่ข้างบนแล้วได้ยินเสียงปืน

โอ้โหเนี่ยเห็นไหมพ่อได้ยินแต่เสียงปืนดังรัวลงมาลูกตายแล้วนะคะ

แล้วก็ต้องไปถามพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
คือพยานเขาก็บอกว่าเห็นว่ามีคนร้ายมาสองคน
คนหนึ่งผมสั้นคนหนึ่งผมยาว

นั่งแท็กซี่สีเขียวเหลืองเข้ามาในกองกำกับการสุนัขตำรวจ
แล้วก็เดินข้ามกำแพงมาที่บ้านไม้หลังนี้ค่ะ
บ้านเนี่ยอยู่ติดกับด้านหลังของแฟลต์ตำรวจเลยนะ
หลังจากนั้นคนร้ายที่เขามากันสองคน
ตรงเข้าไปถีบประตูห้องนอนชั้นล่าง
แล้วตรงนั้นเปิดไปก็เจอนายทศพรผู้ตายนอนอยู่
หลังจากนั้นคนร้ายรัวปืนเลยค่ะเป็นสิบนัด

ก็ขึ้นรถแท็กซี่ที่จอดรออยู่กลับไป
ทีนี้ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี

แต่ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงเข้ามาบอกกับเจ้าหน้าที่

ว่าคนที่ยิงน่ะเป็นน้องของฉันเอง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวผู้หญิงคนนั้นไปสอบปากคำ
จะไปสืบสวนหาเบาะแสของผู้ก่อเหตุ

มาให้ปากคำที่สอนอทุ่งสองห้อง

อันนี้ก็ต้องเอามาตรวจสอบด้วยนะคะ